เขาจะไปออกรายการรายการหนึ่งโหนกระแสนั่นแหละ โหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย ใช่
คือปรากฏว่าไปถึงแล้ว

ตึกแล้วทีมงานรับแจ้งบอกว่า
ลุงศักดิ์ต้องขออภัยจริง

ที่พี่หนุ่มบอกก็คือคือลุงศักดิ์ยังไม่ได้ไปมอบตัว
ถ้าเกิดว่าไปมอบตัวก่อนแล้วประกันตัวออกมา

แต่พอไม่ได้ออกรายการลงมามีคนมารับครับ

มีปัญหานิดหน่อย มีปัญหานิดหน่อย พี่ศักดิ์กำลังใจนะ เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ลุงศักดิ์โดนควบคุมตัวแล้วค่ะลุงศักดิ์โดนควบคุมตัวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาให้อย่าดันอย่าดันอย่าดันอย่าดันอย่าดันอย่าดันอย่าดัน อย่าดันอย่าดันพอพอพอพอ
มีคดี มีหมายจับเก่าคุณผู้ชมใช่
ที่ไปต่อยคุณลัมโบอีสานเสกสกลน่ะ
ตั้งแต่ปีหกสี่ใช่ไหมวันที่สิบเก้าตุลา
ลงมาจากอาคารมาลีนนท์ปั๊บ
ถูกล็อกล็อกมาแล้วเอามาที่นี่เลย
กองบังคับการปราบปรามแต่คุณผู้ชมดูบรรยากาศ
ทันทีที่ลุงศักดิ์หรือวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล
เดินเข้าไปนะครับมีกองเชียร์

ส่งดอกกุหลาบนี่ ส่งดอกกุหลาบเชียร์ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
มวลชนแหละเป็น เอฟ ซี ของลุงศักดิ์ด้วยไง

ไม่ให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์อะไรใดทั้งสิ้น
ลุงศักดิ์ถ้าทำเองก็โบกมือยิ้มสบายตามสไตล์ของแกนะ
ก็เข้าไป ระหว่างนั้นผู้หญิง ค่ะ
คนที่เป็นแอดมินน่ะ นี่พี่คนนี้ ผู้หญิงคนที่เป็นแอดมินน่ะยืนโวยวายอยู่หน้าประตูเปิดประตู ใช่ ใช่ ใช่ ไหนคะ อ๋อ คนนี้ที่คอยไลฟ์ใช่ไหม ถือมือถือ ไลฟ์ใช่ไหม ใช่ใช่ ก็คือวันที่ เกิดเหตุที่เขาไปต่อยพี่ศรีก็อยู่ด้วยแล้วก็ตะโกน ด่าพี่ศรีนั่นแหละคนนี้แหละ เออ ลุงศักดิ์ยังไม่ได้กินข้าวเลยลุงศักดิ์ยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่เธอเธอตะโกนเข้าไปแบบนี้เลย โอ้
จับตัวอย่างรุนแรงเธอว่านะ เธอบอกพยายามฟ้อง นะ ฟ้องกับประชาชนแล้วบอกตำรวจลุงศักดิ์ก็ไม่ได้กินข้าวเลย อายุหกสิบสองแล้วนะแก่แล้วนะยังไม่กินข้าวเลยจับไปเนี่ย อือ ๆๆค่ะ อืม
ลุงศักดิ์พอไปถึงกองปราบปรามตำรวจก็บันทึกการจับกลุ่มนะครับ
ในคดีที่เคยทำร้ายคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ และโบอิสานอดีตผู้ช่วยประจำ นายกรัฐมนตรีนะครับอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี อืม
ก็ตอนนั้นคุณลัมโบ้ไปแจ้งความไปที่ท้องที่สอนอดุสิตที่เกิดเหตุ
ดุสิต เดินลงมานี่ชูมือชูมือนะครับ ออกมาแล้วนะ
นี่แล้วทำไมอะทำไมมาทำแบบนี้ฝากบอกว่าเดี๋ยวเจอกันอ่าอันนี้ไม่ดี
นะคุณผู้ชมนะ ก็เป็นการบอกเอ้ยเดี๋ยวเจอกันอีก นอกจากนี้เนี่ยยังบอกอีกว่า
เขาเนี่ยแปลกใจมากเพิ่งจะมารู้ว่ามีหมายจับลึกลับ

เดี๋ยวจะต้องเดินทางไปรายงานตัวในสัปดาห์นี้
เชื่อว่าถูกกันแกล้งฮะ อีกเรื่องที่ทำให้ลุงศักดิ
กับเรื่องขึ้นหน้าก็คือนักข่าวถาม
คือเมื่อวานนี้มันมีตัวเลขยอดเงินบริจาค
ผมจำได้นะว่ามียอดถึงสตางค์เลย

นะเนี่ยเงินบริจาคได้เยอะขนาดนี้จริงหรือเปล่า
โอ้โหลุงศักดิ์ฉุนขาดเลย ใช่

พี่น้องกูให้กูไม่ได้ถึงขนาดนั้น
เดี๋ยวให้มันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยผมเปิดเผยแน่ไม่ต้องกลัว

ผมเปิดดูย้อนหลังไม่ได้ ผมแก่แล้ว
เออทำไมต้องอยากดูยอดด้วย
ถามกลับดิไอ้เพจไหนอะขอร้องสื่อนะครับ
ถ้าคุณพูดเกินเลยผมจะดำเนินคดีเช่นเดียวกัน
ผมคนจริงต้องการดูตัวเลขมาดู
ถ้าเยอะเก็บภาษีมาเก็บ อย่าพูดเลยเถิ
เมื่อวานลุงศักดิ์ไปหลายที่
ไปอาคารมีนนท์ไม่ได้เข้ารายการ

ไปสอนอดุสิตเสร็จแกไปมอบตัวที่สอนอพหลโยธิน

ครับ ค่ะ
เนี่ยก็เป็นช็อตเดือดร้อนที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ